ถูกต้องค่ะที่นั่นเนี่ยนะถือว่ามีทั้งอาหารมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
แต่อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูประเพณีประเพณีหนึ่ง
เป็นประเพณีที่สืบทอดมายาวนานกว่าห้าร้อยปีเลยนะ
ประเพณีที่ว่านี้นะคะทั้งสนุกแล้วก็ทั้งขนลุกไปด้วย
มันคืออะไรคุณผู้ชมตั้งใจแล้วไปดูกันค่ะ
ไปได้ยินเสียงคล้องเสียงระคังแบบนี้เราก็เข้าวัดสิคะ

วัดลีจ้าวัดลีนี้อยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาว
ต้องบอกก่อนว่าวัดลีเนี่ยนะคะที่เราพามาเนี่ย
มีอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยยี่สิบห้าปีเชียวนะคะคุณผู้ชม

มาถึงที่นี่แล้วค่ะเราก็จะเห็นชาวบ้านใส่ชุดขาวมารวมตัวกัน
เพื่อที่จะทำประเพณีสำคัญอย่างหนึ่ง
ที่เขาเรียกว่าประเพณีเลี้ยงผี

ใช่ค่ะชาวพยาวจะเรียกว่าประเพณีเลี้ยงผีเดือนห้าเป็งนะคะ
ก่อนจะเริ่มงานก็ต้องจุดทูปเทียนบวงสวงกันก่อน
และหลังจากนั้นก็มาถึงช่วงของไฮไลท์สำคัญของงานจะเป็นยังไง

แล้วก็ถือว่าเป็นพิธีสำคัญที่สืบเนื่องกันมายาวนานนะคะ
หลังจากที่ผู้ร่วมพิธีเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาพรกันเรียบร้อยแล้ว
ถึงเวลาฟ้อนรำก็รำกันไปแบบนี้แหละค่ะอืมเออ
เขาเรียกว่าการฟ้อนผี มีทั้งฟ้อนรำแล้วก็แสดงท่าทางกิริยาอาการต่างไปด้วยเนี่ยเนี่ย
โดยร่างทรงองค์เทพที่มีอายุมากก็จะออกอาการเหมือนกับลักษณะว่าเป็นคนแก่หลังค่อม
ต้องสังเกตอาการดูนะคะส่วนคนหนุ่มคนสาวเนี่ยก็จะเต้นรำฟ้อนไปตามจังหวะเสียงเพลงของวงปี่พาทย์ที่บรรเลงอย่างต่อเนื่อง
เนี่ยค่ะคุณวงปีภาษเล่นไปคนฟ้อนก็ฟ้อนไปด้วยจังหวะเพลงที่สนุกสนานนะคะจังหวะมันมันก็มีจังหวะสนุกสนุกก็มีนี่ท่าทางแล้วแต่นะ
บางคนบอกว่าตอนฟ้อนตอนรำไปเนี่ยไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวเลยนะ เออเหมือนกับมีองค์มาประทับอะเขาเชื่อแบบนั้นนะ
หลายคนนะคะที่มาดูงานเนี่ยมาร่วมงานคือมาดูพิธีแบบนี้หลายคนก็ตื่นเต้นตื่นตานะเพราะว่าไม่เคยเจอ
บางคนก็จูงลูกจูงหลานมาด้วยเด็กเขาก็จะได้เห็นประเพณีเก่าโบราณที่สืบทอดกันมายาวนานนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีเก่าแก่ของชาวพะเยาที่เขามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงผี
การบูชาผีหรือว่าบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้วนะคะแล้วก็อีกหนึ่งวัตถุประสงค์ก็คือได้มาร่วมกันสร้างงานดีๆสืบสานประเพณีดีๆเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางพยาวด้วยเหมือนกันการแต่งกายมีโพกผ้านะคะเป็นลักษณะของของชาวเหนือบางคนบอกเหมือนคล้ายชาวมอนไหมก็อาจจะมีความใกล้เคียงกันนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาใครไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เข้าใจก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นเรื่องที่เขาเชื่อกันเฉพาะชุมชนเฉพาะหมู่บ้าน
เล่าให้ฟังแบบนี้คือทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะมีประเพณีเลี้ยงผีเนาะทำบุญเลี้ยงผีแต่ว่าไม่ได้มีเฉพาะภาคเหนือถูกไหม

ใช่ค่ะภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นชาวชาวไทยเชื้อสายที่เป็นสายเขมรแบบนี้เขาก็จะมีพิธีแซนโดนตาหรือว่าพิธีเลี้ยงผีของคนไทยจริงๆเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะก็เป็นความเชื่อที่แตกต่างหลากหลายกันออกไป
แต่ก็เอามาให้ดูมันเป็นประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ใช่